เรื่องที่เราให้ดูภาพปิดเบรกไปเมื่อสักครู่นี้
นะคะทหารวิ่งตามรถคันหนึ่ง
เรียกว่าตามเพื่อที่จะตามจับแต่ว่าก็หนีไปได้นะคะ

ที่เป็นในทหารชั้นประทวนโดนสั่งคุมขัง
แต่ว่าปรากฏว่าพ่อที่เป็นทหารเกษียณอายุราชการ
ขับรถคันนี้มามาดักรอ
แล้วลูกเนี่ยกระโดดขึ้นรถแล้วขับหนีออกไปค่ะ
ทหารในค่ายก็วิ่งไล่ตามเนี่ยค่ะ
ไม่หยุดหนีไปได้ในที่สุดนะคะ
นี่คือกล้องวงจรปิดภายในค่ายกำแพง
เพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อช่วง สิบเอ็ด โมงของวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ
รถโตโยต้ายาริสสีแดงนะคะ
หมายเลขทะเบียน สี่กไก่นเนเก้าศูนย์แปดหนึ่ง คันนี้ค่ะ

แล้วก็ชุนละมุนชุนละมุนชุลเกอย่างนี้ค่ะ
ทหารหลายนายพยายามวิ่งประกบรถ
รถคันนี้ไม่สนค่ะขับชนกรวยตั้ง
แล้วก็ขับออกไปจากค่าย

โดนคุมขังที่กองรักษาการค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน
เนื่องจากเลินเล่อต่อหน้าที่ราชการ
ก็โดนขัง สามสิบ วันตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน

ที่ขับรถคันที่พาหนีออกไปไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็คือพ่อของเขาเองค่ะร้อยตรีจำเรินศรีมหาสันติ
ร้อยตรีจำเรินนี่เป็นทหารที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ
แล้วตอนที่ขับรถพาลูกชายหนีออกมาเนี่ย
ตามรายงานบอกว่ามีการใช้อาวุธปืนข่มขู่ทหารที่วิ่งตามรถด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะพ่อขับรถมารับลูกหนีออกไปค่ะ

ตำรวจสพกระทุ่มแบนบอกว่ารถคันสีแดงที่ใช้พาลูกชายหนี
เป็นรถที่เช่ามาจากทหารคนหนึ่งในค่ายนะคะ
พอพาลูกชายหนีไปแล้วแม่เอารถไปคืนให้กับเจ้าของรถแล้ว
แล้วตำรวจก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของรถ
เพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนี
ทีมข่าวของเราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง
ซึ่งครอบครัวสิบเอกเจษดาเคยเปิดร้าน
แต่ว่าร้านปิดนะคะชาวบ้านบอกว่าปิดไปประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
ว่าอะไรไหมพี่ แกก็คุยดีนะคะ แกคุยดีใช่ไหม แฟนแกก็คุยดี แล้วเวลาลูกชายแกลูกชายแกเป็นนิสัยยังไงบ้าง ลูกชายพี่ ไม่รู้จักนิสัยเขานะรู้แต่ว่า
เป็นทหาร เวลาเข้ามาทีนึงแบบท่าทีเขาเป็นยังไงบ้าง
เราก็พยายามหาข้อมูลของนายทหาร
ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าไปค้นเจอแบบนี้ค่ะ
ว่าป้ายทะเบียนรถคันที่ใช้ก่อเหตุ
คราวนี้ก็เลยงงว่าอ้าวแล้วทำไมทะเบียนมันถึงไปเหมือนกันได้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าร้อยตรีจำเรินพาสิบเอกเจษดา

เบื้องต้นผู้บังคับบัญชาได้แจ้งความไว้แล้วที่สพกระทุ่มแบนค่ะ